หลังจากตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบางจุดในช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เริ่มมีฝนเข้ามาโปรยปลายในหลายพื้นที่แล้วก็จะช่วยดับร้อนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
เริ่มต้นจากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนก็จะได้รับอิทธิพลจากหนึ่งกระแสลมที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
กระแสลมนั้นคืออะไรแล้วก็หลังจากนี้แต่ละภาคจะได้รับปริมาณฝนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอากาศเย็นที่เข้ามามีบทบาทอ่อนกำลังไปนะครับ
และที่สำคัญนะครับ หลังจากนี้ครับจะมีพายุหนึ่งลูกนะครับ
พายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนนะครับไปหาญี่ปุ่นแต่ก็จะไม่หนักหน่วงเหมือนลูกที่แล้วนะครับ
พายุลูกนี้ก็จะเป็นตัวการสำคัญเหมือนพายุลูกที่แล้วนะครับในการดึงเอาอากาศหนาวลมเย็นจากประเทศจีนลงมาอีกครั้งหนึ่ง
สังเกตว่าพอพายุเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับลมเย็นเริ่มเข้ามาปกคลุมแล้วนะครับ
แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงแรกก็คือมีการปะทะกันของอากาศร้อนที่ปกคลุมตอนนี้กับอากาศเย็นนะครับ
ส่วนนี้เป็นกระแสลมนะครับที่มีการเคลื่อนตัวในระดับห้าเมตรนะครับ

ซึ่งกระแสลมนี้เองเนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้พื้นที่ภาคเหนือครับมีความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมไปถึงอาจมีลูกเห็บตกได้นะครับ
สังเกตว่าหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือมีโอกาสที่จะเจอเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ก็ต้องรอลมเย็นจากประเทศจีนจะลงมาจะลงมาในช่วงวันพฤหัสศุกร์นะครับ
สังเกตว่าลงมาเยอะเลยทีเดียว
ลงมาแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ
ทำให้เกิดการประทะกันของอากาศหนาวเย็นที่มาเจอกับอากาศร้อน
ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนั้นฝนก็จะเริ่มกระจายตัวไปตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยในช่วงวันศุกร์เสาร์นี้
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังเรื่องของฝนที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ